ส่วนวันนี้นะครับผู้โชคดีจะเป็นใครที่จะได้รับ
ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค

ผู้โชคดีทองล้านคนที่สามครับ
เลยครับ ได้ผู้โชคดีแล้วครับ
ตื่นเต้นมากครับดีใจที่สุดเลยครับ

แต่นี่ได้เกินฝันจริงครับ

ทางคาราบาลเขาบอกมาว่าเออให้ใช้หนี้ก่อนอะไรก่อน
เราก็พอจะตั้งสติแล้วก็คิดได้ว่า
ก็คือเอามาลงต้นไม้เพิ่มเติม

แล้วก็ที่เหลืออีกส่วนหนึ่งเราก็แบ่งไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกทั้งสองคนครับผม
คาราบาวแดงยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสานฝันของพี่น้องชาวไทย
เป็นส่วนหนึ่งของรอยยิ้มเล็ก ๆ ให้พี่น้องชาวไทยก้าวต่อไปอย่างมั่นคง
อยากได้ทองล้านไปต่อยอดสร้างอาชีพแบบนี้
เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสองมาลุ้นโชค
เศรษฐีทองล้านคนต่อไปอาจเป็นคุณ
เย้
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคุณผู้ชมนะ

สาวระวังด้วยนะจ๊ะจะเดินทางไปไหนมาไหนต้องระวังด้วยนะจ๊ะ พูดเนี่ย

และสาวที่ว่าเนี่ยสองสาวนี้หรือสองสาวน้องบาวแดง

ตาลายหมดแล้วเนี่ยห่วงแบบทั่วถึง
การที่ฝนมันตกมันก็ทำให้ชีวิตลำบากเหมือนกันนะ

ฝนตกรถติดน้ำรอการระบายโอ้ปวดหัวเหมือนกันค่ะ

อันนี้คืออันนี้พูดเป็นมุกหรือพูดจากใจ

เวลาเดินไปไหนมาไหนเหงื่อไหลใครย้อยหมดเลย
จริงถ้าเป็นทองก็คงจะดีทำไมอะทองไม่รู้ร้อน

ตอนนี้ไม่ชอบคุณมากกว่า

อะแล้วหนาวอะ คุณ น่ะคุณ น่ะยังไง เออ หนาวอะหนาวชอบไหม อุ้ยหนาว หนาว ก็ดีเหมือนกันนะ
อากาศหนาวเนี่ยจะทำให้หน้าชาแต่

แล้วที่สำคัญทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทเขาก็แจกด้วยนะครับ
อยากรู้แล้ววันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีอย่ารอช้าไปติดตามกันเลย

ร้อยไปร้อยไปร้อยไปเลย
โกยเลยสูงอีกค่ะ โกยไปโกยไป

ย สูงเลยกระจายความโชคดีกันไป ผู้โชคดีจะมาจากจังหวัดอะไร ได้แล้ว ยินดีด้วยค่ะ

นินอาญาจากจังหวัดสุราธานี
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

แล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียน
ใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ ยินดีกับผู้โชคดีนะจ๊ะ
ยังไงก็ส่งมาได้นะทั้งฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคุณสองเลย
ใช่แล้วค่ะจะมาลุ้นล้านกันครั้งต่อไปสิบเอ็ดพฤศจิกายน
และยังมีมอเตอร์ไซค์แจกกันต่อเนื่องถึงสิ้นปีเลยนะคะ
โอ้โหแบบนี้สิแบบนี้สิ